ให้ฝนแรงเสียยังดีกว่า โอ้โห
พลุงพลังเต็มไปหมดเลยเนี่ย ดูสิเนี่ย
เมื่อวานบ้านพังไปทีนึงแล้วตอนนี้

น้ำท่วมเยอะจริงเลยนะครับ
ที่บ้านมีห้องว่างสองสามห้องไหมฮะ

ตอนนี้เขาบอกว่าฝนเนี่ยลดลงไปหน่อยนะครับ
แต่ว่าน้ำที่ท่วมอยู่ตามจุดต่างเนี่ยก็ยังท่วมอยู่นะครับ

เพราะว่าน้ำตามแม่น้ำใหญ่เนี่ยค่อนข้างที่จะมีปริมาณน้ำค่อนข้างเยอะ
นะครับแถวภาคอีสานแบบนี้นี่เราก็ต้องหนีก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวช่วงสุดสัปดาห์จะมีฝนเพิ่มตกลงมา
จะทำให้เกิดเรื่องของภัยธรรมชาติเกิดขึ้นได้
นี่นะครับยังไงเดี๋ยวอาจจะรบกวนทั้งสามท่านช่วยไปขนของตามมาหน่อยแล้วกัน
แต่ที่สำคัญเดี๋ยวมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อย
ใครจะขนข้าวขนของนะครับสภาพอากาศเป็นยังไงจุดไหนยังมีฝนอยู่บ้าง

ตอนนี้ปัจจัยหลักครับที่ทำให้เกิดฝนยังคงเป็นปัจจัยตัวเดิม
เราก็เป็นปัจจัยสำคัญครับที่ทำให้ความชื้นเข้ามาตามแนวภูเขาต่าง
แล้วก็มารวมตัวกันกลายเป็นฝนแล้วก็ตกลงมา
ดังนั้นจุดหลักในตอนนี้ส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นแนวภูเขาต่าง
ที่ทอดยาวในบริเวณประเทศไทยของเราครับ
ซึ่งตอนนี้ครับจากการตรวจสอบก็พบว่าในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก
ฟิลิปปินส์ไม่มีการก่อตัวของพายุที่คาดการณ์ว่าจะมีกำลังแรง
เหมือนในช่วงก่อนหน้านี้จึงทำให้สถานการณ์กระแสลม
จึงไม่มีตัวที่ไปดูดทำให้มีความรุนแรงเหมือนในช่วงที่ผ่านมา
ดังนั้น สามสี่ วันนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะอ่อนกำลังลง
แต่ถึงอ่อนกำลังลงก็อ่อนกำลังลงจากที่แรงมาตั้งแต่ สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ทำให้ในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยของเรามีฝนตกอยู่
โดยนี่ครับเป็นภาพถ่ายจากดาวเทียมนะครับแสดงการก่อตัวของกลุ่มฝนนะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็มีหลายจังหวัดเลยทีเดียวที่มีฝนตกอยู่
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าจุดไหนที่ต้องระวังฝนกันบ้าง
วันนี้ถ้าหากเปรียบเทียบกับเมื่อวานค่อนข้างน้อยนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นก็อยู่บริเวณพื้นที่ตอนบนนะครับ
จังหวัดน้องคายบึงกาลสกลนครนครพนมนะครับ
รวมไปถึงศรีสะเกดอุบลราชธานีด้วย
ส่วนฝั่งตะวันตกก็ยังเป็นจุดเดิม
ราชบุรีเพชรบุรีตรังแล้วก็สตูนนะครับพื้นที่เหล่านี้
ใครที่จะออกไปทำกิจกรรมต่างในวันนี้
ก็คงต้องเตรียมรับมือสถานการณ์ฝนกันหน่อย
ภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนี้อาจจะมีฝนตกในพื้นที่ได้
โดยเฉพาะบริเวณที่มีภูเขาอาจจะต้องระวังเป็นพิเศษ
เพราะว่าอาจจะเกิดเรื่องของภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นได้
เดี๋ยวมาดูการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสมกันหน่อย
นี่คือสิบสองชั่วโมงครับก็จะพบว่าฝนเนี่ย
น้อยกว่าช่วงสองสามวันที่ผ่านมานะครับ
มีแค่ขอบเท่านั้นนะครับขอบที่ติดกับประเทศลาว
ขอบที่ติดกับพม่าภาคเหนือ
เนี่ยแทบจะไม่มีปริมาณน้ำฝนที่ตกหนักในพื้นที่เลยนะครับส่วนนี้เป็นการคาดการณ์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ก็พบว่าปริมาณน้ำฝนนั้นก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นจากเดิมมากนักนะครับจุดที่อาจจะต้องระวังหน่อยก็คือ
บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับประจวบคิริขันแถวนี้นะครับ
เป็นสถานการณ์คลื่นคลื่นเนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปก็คือ
ลดกำลังลงจากกำลังแรงตอนนี้เป็นกำลังปานกลางนะครับ
ซึ่งก็ถือว่ายังคงส่งผลต่อการเดินเรืออยู่นะครับ
โดยเฉพาะเรือเล็กนะครับดังนั้นเรือเล็กที่จะออกจากฝั่ง
ต้องติดตามการพยากรณากาศการประกาศเตือนต่างจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ
คลื่นในบริเวณฝั่งอันดามันสูงประมาณสองเมตรนะครับ
บริเวณที่มีฝนฟ้ากระนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสองเมตร
โดยเฉพาะอันดามันตอนบนจนถึงตอนกลางนะครับส่วนพื้นที่อื่น
ภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเนี่ยนะครับคลื่นนั้นค่อนข้างที่จะสงบลงกว่าช่วงที่ผ่านมา
คุณผู้ชมครับนี่เป็นภาพแสดงการก่อตัวของกลุ่มเมฆนะครับ
ที่เอาภาพนี้ให้ดูกันเพราะว่าหลังจากนี้ครับหลังจากที่กลุ่มฝนเนี่ยนะครับ
ก่อตัวแล้วก็ตกลงมาหลายจุดหลายพื้นที่ในเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับ
ทำให้ตอนนี้เมฆอาจจะบางตากันหน่อยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตอนนี้เนี่ยนะครับ
เป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์นั้นได้เคลื่อนตัวเข้ามาทำมุมตั้งฉากกับเมืองไทยของเรา
เป็นครั้งที่สองนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา
เคลื่อนที่ตั้งฉากเมืองไทยของเราไปรอบหนึ่งแล้วนะครับนั่นก็หมายความว่าถ้าหากในช่วงนี้เนี่ยนะครับ
ท้องฟ้าเปิดไม่มีเมฆแสงจากดวงอาทิตย์สามารถที่จะส่องตรงลงมาในพื้นที่ต่างๆของเมืองไทยได้ค่อนข้างเยอะนะครับ
ดังนั้นถ้าหากวันไหนไม่มีฝนตกอากาศก็จะค่อนข้างร้อนนะครับแล้วก็ที่สำคัญช่วงกลางวันแดดอาจจะแรง
ใครที่จะออกไปทำกิจกรรมต่างก็ต้องทาครีมกันแดดนะครับระมัดระวังอันตรายจากแสงแดดด้วยก็จะแรงกว่าปกติ
ซึ่งตอนนี้ยังเคลื่อนที่ตั้งฉากอยู่แถวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานอยู่นะครับโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบน
แล้วก็จะค่อยเลื่อนต่ำลงมาเรื่อยนะครับก็จะมาตั้งฉากที่กรุงเทพมหานครในช่วงวันที่สิบหกนี้
ส่วนนี้นะครับเป็นการคาดการณ์อุณหภูมิในช่วงบ่ายสองโมงก็จะพบว่า หลายพื้นที่นะครับ
ยังคงมีอากาศเย็นสบายโดยเฉพาะภาคเหนือนะครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ต้นๆเท่านั้นเองนะครับ
ในเมืองไทยของเราส่วนในบริเวณพื้นที่ที่ติดกับพม่าจะสังเกตว่าสีอ่อนเนี่ยนะครับ
ก็จะพบว่าในบริเวณดังกล่าวจะมีลักษณะการตกของฝนอยู่จึงทำให้ท้องฟ้าในอึมครึมตลอดทั้งวันนะครับ
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังกันด้วยนะครับโดยเฉพาะตามแนวภูเขา
นี่คือในเมืองไทยของเราที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับใครจะไปก็ต้องระวังด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาวันที่ยี่สิบสามเรามีการนำเสนอคลิปคลิปหนึ่งนะครับเป็นการพูดถึงเรื่องของภัยจากคลื่นความร้อน
ซึ่งเป็นภัยที่ตอนนี้ทั้งญี่ปุ่นทั้งยุโรป

เราได้มีการนำเอาภาพบรรยากาศของประเทศญี่ปุ่น

แต่เนื่องจากว่าเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับ
ซึ่งเราก็ไม่ได้ขอเจ้าของภาพนำมานำเสนอ
ทางทีมงานก็ขออภัยมาในที่นี้ด้วย
นะครับแล้วก็ หลังจากนี้ก็คงจะต้องมีการปรับปรุงนะครับเรื่องของการนำเสนอเรื่อง

หาแล้วก็ ทำการขออย่างถูกต้องด้วย นะครับ โอ้โหดูสิเนี่ย

มาแล้วเป็ดมาแล้ว มาแล้ว